คุณผู้ชมคะคราวนี้จะพาไปที่โคราช

เป็นสมาชิกสหกรออมทรัพย์
แล้วบอกว่าเนี่ยตอนนี้ทุกข์ร้อนใจมากเลย
เพราะว่าถูกเหรันยิกกลุ่มอมทรัพย์

ชาวบ้านเขาบอกอมทรัพย์คือยักยอกเงินไปสามล้านกว่าบาทนะคะ
นี่แหละชาวบ้านเขาก็เลยมาร้องนะคะ
โดยนายอนุพงศ์เบขุนทศ
ประธานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านจบู
มากับสมาชิกกลุ่มเกือบสี่ร้อยคนเลยนะ
ไปแจ้งความที่สพด่านขุนทศค่ะ

เป็นเหรัญยิกกลุ่มออมทรัพย์
แล้วก็ยักยอกเงินกองทุนกลุ่มออมทรัพย

มีการก่อตั้งเป็นกลุ่มออมทรัพย์มา

มีชาวบ้าน สี่ร้อย กว่าคนนะคะเป็นสมาชิก

ภายใต้ของภาครัฐนั่นเอง
ทีนี้กลุ่มออมทรัพย์เขาก็มีวัตถุประสงค์

ใครมากมีมากฝากมากมีน้อยฝากน้อย
คือตามกำลังของสมาชิกแต่ละคน
แล้วสมาชิกเขาจะมีสมุดฝากเงิน

แต่เขาเรียกสมุดนี้ว่าสัจจะสะสมทรัพย์

ทีนี้นางสำเนียงที่เขาเป็นเหรัญยิกกลุ่ม
เขาก็มีหน้าที่ทั้งรับฝากเงิน

รวมถึงคิดแล้วก็แบ่งเงินปันผล
แต่ทีนี้พอสมาชิกเขาก็มีการฝากเงิน

ทำไมเราไม่ได้รับเงินปันผลนะ

สอบถามนางสำเนียงนางสำเนียงบอกว่าไม่มี

นางสำเนียงก็บอกว่าไม่มีเงินให้ถอนอีก
ทีนี้ค่ะก็เลยมีการตรวจสอบบัญชี
ปรากฏว่ามีเงินที่สมาชิกฝากสะสมเอาไว้

แล้วก็มีการปล่อยกู้ให้กับสมาชิกไปหนึ่งล้านสองแสนบาท
ทีนี้ปล่อยกู้ไป

เกือบเกือบสามล้านถูกไหม มันต้องเหลือสิฮะ

ข้อหายักยอกเงินกองทุนค่ะ

รองผู้กำกับการสอบสวนสพด่านขุนทศ
ก็ชี้แจงนะบอกกับทั้งนักข่าว

การเซ็นอนุมัติเนี่ยทำคนเดียวไม่ได้นะ
ต้องมีกรรมการให้มีส่วนร่วมด้วย
เพียงคนเดียวแล้วไปตรวจสอบ

คณะกรรมการจะต้องรับผิดชอบการกระทำของเหรัญยิก
หลังจากนี้ค่ะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็จะเรียกชาวบ้าน
ที่มาร้องเกือบสี่ร้อยคนสอบปากคำหมดเลย

แล้วเดี๋ยวจะติดต่อไปยังนางสำเนียง
คนที่ถูกกล่าวหาให้มารับทราบข้อกล่าวหา
วันที่สิบกันยายนนี้แล้วก็สอบสวนข้อเท็จจริงนะคะ

ลุงป้าน้าอากว่าจะเก็บเงินได้แต่ละบาทนะ
ก็พยายามที่จะออมทรัพย์เข้าไป
แต่ถูกโกงแบบนี้เราได้เสนอข่าวไปบ่อยครั้งนะฮะ
คุณผู้ชมครับเรื่องราวความทุกข์ความเดือดร้อน
หากคุณมีความทุกข์หรือเจอใครในสังคมที่มีความทุกข์ความเดือดร้อน
ต้องการขอความช่วยเหลือโทรมาได้ศูนย์สอง
ให้เป็นเบอร์สามัญประจำบ้านของคุณเลย

รวมถึงในแฟนเพจนะคะรถปลดทุกข์ไทยรัฐทีวีกดไลค์กันด้วยนะคะ